เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองตรังกันหน่อยค่ะ
มีมือปืนสวมชุดขาวกินเจ

ยิงศักดิ์นายีค้อมจนได้รับบาดเจ็บ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการปิดบัญชีแค้น
คดียิงผู้กว้างขวางที่เกิดขึ้น

ช่วงค่ำตำรวจสภเมืองตรังก็ไปตรวจสอบ
ในจุดที่เกิดเหตุว่ามีคนยิงกันได้รับบาดเจ็บ
แถวปากซอยสังควิทย์ที่ถนนเพลินพิทักษ์

สภาพด้านขวาโดนกระหน่ำยิงเป็นรูพุน
เป็นสิบรูเลยนะขึ้นไปเกยอยู่บนฟุตปาด
แล้วก็เจอโตโยต้าเมื่อกี้ค่ะ
ด้านหน้าถูกชนพังยับเลย
ข้าวของหน้าบ้านของชาวบ้าน
ถูกชนกระจัดกระจายเกลื่อนเลยนะคะ

ตกอยู่สองปลอกเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตรังไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
คือนายเชิดศักดิ์พรายพันธ์หรือศักดิ์นายีค้อม
ถูกกระหน่ำยิงที่รถแต่ไม่ตายนะ
ใช่ค่ะก็โดนยิงชายโครงไปนัดหนึ่ง

ซึ่งแพทย์ก็เร่งให้การช่วยเหลือ

แต่ว่าล่าสุดทีมข่าวเราเช็คไปอาการปลอดภัยแล้ว
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายเชิดศักดิ์หรือว่าศักดิ์นายีค้อมเนี่ยนะคะ

มีน้องชายนั่งมาด้านข้างคนขับ
แล้วระหว่างทางที่ขับรถมาตามเส้นทางตรงถนนห้วยยอดเนี่ย
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นโค้งหักศอกอะค่ะ
ช่วงชะลอรถคนร้ายขับรถตามมานะ
จนถึงทางแยกถนนเพลินพิทักษ์
ทีนี้พอศักดิ์นายีค้อมจอดรถปั๊บ
คนร้ายเร่งเครื่องขึ้นมาเลยค่ะมาประกบทางด้านขวา
แล้วเอาปืนสิบเอ็ดมมกระหน่ำยิงสี่นัด
ส่วนตัวนายศักดิ์นายีค้อมเนี่ยนะคะ
ก็ไหวตัวทันเข้าเกียร์ถอยหลัง
ไปประมาณร้อยเมตรจนรถปีนฟุตปาดค่ะ

พอรถจอดได้เนี่ยตอนนั้นหนึ่งในคนร้าย
นายศักดิ์นายหยีค้อมบอกว่าเขาสวมชุดขาวกินเจ

วิ่งมาจากวีออสสีขาวไม่รู้หมายเลขทะเบียน
ก็เอาถืออาวุธปืนมาค่ะ
แล้วก็มาเจาะกระหน่ำยิงซ้ำอีกหลายนัดเลย
คิดว่าคงไม่รอดแล้วก็เลยกลับขึ้นรถ

ส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ก็ทราบว่านายเชิดศักดิ์หรือว่าศักดิ์นายีค้อม
พ้นโทษจำคุกฐานความผิดต่อชีวิต

พ้นโทษออกมาเมื่อ สิบห้า มกราคม

แล้วก็ไปผัวพันกับคดีรับจ้างยิงอดีตกำนันคนดังเมืองตรัง

ไปที่เรื่องของการฆ่าปิดบัญชีแค้นนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด

รวมถึงจะสอบปากคำคนใกล้ชิดเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการมารัวยิงครั้งนี้ด้วยนะคะ